ลักลอบค้าประเวณีเดี๋ยวพาไปดูลักลอบขนแรงงานเถื่อนจากพม่ากันบ้าง
คุณเชื่อไหมกระบะคันนึงเนี่ยอัดกันเข้ามา สิบห้า คนนะคะจนยางแตกแล้วล้อมันบด
มันเบียดไปกับถนนแถมยังมีคนมาจะยื่นใต้โต๊ะให้ตำรวจอีกนะ
บอกว่าเดี๋ยวขอจ่ายแสนนึงได้ไหมแลกกับการปล่อยตัวแรงงานเถื่อนทั้งหมดเนี่ยค่ะ
แต่ว่าแน่นอนตำรวจก็ซ้อนแผนจับกลุ่มทันที
นี่คุณผู้ชมเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตีสองที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวและป้องกันปราบรามการค้ามนุษย์
ก็ได้ร่วมกับตชดสี่สามเจ็ดชุดสืบสวนภาคเก้าชุดสืบสวนภาคแปด
และตำรวจสพบางกล่ำก็ร่วมกันไล่ล่ากระบะคันนี้ค่ะ
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้ยอยักษ์หนึ่งเจ็ดสี่เก้าชุมพร
รถกระบะคันนี้เขาลักลอบขนแรงงานเถื่อน
แล้วไปสกัดจับได้ที่ถนนลบบุรีราเมศ
ที่บ้านโคกเมาตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา
คือตอนที่ไปจับได้รถมันไปต่อไม่ไหวแล้วจริงค่ะ
เนื่องจากยางซ้ายเนี่ยมันแตกแล้วคนขับพยายามจะขับต่อไปนะ
จนมันบดละเอียดเหลือแต่ล้อแม็กซ์แล้วค่ะ
ขับต่อไม่ได้จริงแล้วตำรวจก็เลยเข้าจับกลุ่มนะคะ
ทีนี้พอเปิดรถดูเนี่ยยิ่งกว่าปลากระป๋องอีกคุณผู้ชม
มันอัดแน่นซ้อนกันสองชั้นสามชั้นเป็นแรงงานชาวพม่าค่ะ
เขาเป็นแรงงานเถื่อนหลบหนีเข้าเมืองอยู่ในรถ
นอนเรียงกันอยู่ที่กระบะท้ายคลุมด้วยแสลนดำ
แล้วก็ที่นั่งเนี่ยก็อัดแน่นกันนั่งซ้อนตักกันสองคนสามคนเนี่ยนะคะ
รวมทั้งหมดเนี่ยสิบห้าคน เป็นผู้ชายสิบสี่เป็นผู้หญิงหนึ่ง
แล้วคนขับรถคือนายพงยุทธ์น้อยวารีอายุสามสิบหกปี
และจากการสอบสวนก็ทราบว่ากระบะคันนี้เนี่ยนะคะมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวมาจากชุมพร
จะเอาไปส่งที่อำเภอสุไงโกลกที่นราธิวาส
คือปลายทางเขาจะเอาไปสู่มาเลเซีย
แล้วตลอดเส้นทางเนี่ยนะไม่ได้มีกระบะคันเดียว
ยังมีรถนำทางอีกคันนึงคอยดูความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่
ว่ามีเจ้าหน้าที่ตั้งด่านคอยตรวจสอบหรือเปล่า
นอกจากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็มีการขยายผล

ชาวพม่าได้เพิ่มเติมอีกเก้าคน
คนแบ่งเป็นผู้ชายห้าคนผู้หญิงสี่คน
ก็ถูกเอามาพักไว้ที่ข้างแคมป์คนงานก่อสร้างในซอยเพิ่มทรัพย์ที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่
อยู่ไม่ไกลจากจุดที่จับได้ในรถนี้ค่ะ
ทีนี้ต่อมาเนี่ยนะนายธีรพงศ์ปราบมากอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
นายธีรพงศ์เนี่ยเป็นน้าชายของคนขับรถกระบะ

แล้วนายธีรพงศ์เนี่ยเป็นคนขับรถนำทาง มาติดต่อกับเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
ขอเคลียร์เจ้าหน้าที่เขาก็ซ้อนแผนอาจจะเคลียร์ใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มที่ริมถนนสายเอเชียละกัน
นายธีรพงศ์ที่เขาเป็นคนขับรถนำทางก็ตกลงไปนัดเจอกัน
ทีนี้ตอนมาเจอกันที่ปั๊มนายธีรพงศ์ที่เขาขับรถนำทาง
เขาก็เจรจากับเจ้าหน้าที่เลยนะบอกว่าเดี๋ยวผมให้แสนนึง
แลกกันได้ไหมกับการปล่อยตัวแรงงานเถื่อนชาวพม่า สิบห้า คน
อยู่บนรถกระบะเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ซ้อนแผนจับกลุ่มทันทีแล้วก็คุมตัวนายธีรพงศ์
เป็นคนขับรถนำทางไปสอบต่อที่โรงพัก
พอไปเค้นสอบที่โรงพักเนี่ยค่ะนายธีรพงศ์ก็รับสารภาพนะ
จริงผมมีอาชีพทำสวนผลไม้แล้วผมก็หันมาเป็นนายหน้า
ค้าแรงงานเถื่อนทำมาได้สักเดือนนึงแล้ว
ขนแรงงานเถื่อนมาจากมาประมาณเจ็ดครั้งแปดครั้งแล้วอะค่ะ
ค่าจ้างเนี่ยหัวหนึ่งกับแรงงานพม่าเนี่ยนะได้ค่าจ้างหัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาท
อันนี้คุณผู้ชมคูณไปสี่คูณกับสิบห้าค่ะ
รวมถึงกลุ่มผู้ค้าแรงงานเถื่อนเขาจะโอนเงินมาให้จากพม่าเลย
หลังจากนั้นก็นัดแนะกันให้ไปรับไปส่งตามจุดนัดหมายต่าง
แล้วเมื่อวานนี้เพิ่งเอาแรงงานเถื่อนชาวพม่า
มาส่งที่ปั๊มร้างที่อำเภอบางกล่ำเก้าคน
แล้วเมื่อคืนก็มาอีกสิบห้าคนร่วมมือกับหลานชายค่ะ
เป็นคนขับรถกระบะ แล้วทางด้านน้าชายเนี่ยทำหน้าที่ขับรถนำทาง
หลานชายก็เป็นคนขับรถขนแรงงานเถื่อน
แล้วก็ส่งซิกถึงกันว่าเจอเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
เวลาเสร็จงานแล้วก็จะแบ่งเงินกันคนละครึ่ง
มาถูกจับกลุ่มได้ครั้งนี้เนี่ยแหละนะคะ
รวบได้ทั้งหมดเลยรวมถึงแรงงานเก้าคน
กับ สิบห้า คนบนรถกระบะนี้ด้วยนะคะ